พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่วันนี้เลย

บิ๊กต่อ ค่ะเนี่ยแล้วก็ให้เห็นภาพโอบเอว เผยภาพคู่
บอกด้วยนะบอกว่าภาพคู่บิ๊กโจ๊กแล้วนายกคนสั่งเคลียร์

ไม่ได้ขัดแย้งแต่มีมือสามเสี่ยม
ได้ฟังแบบนี้ แล้ว เอ๊ะมือที่สามเสี่ยมยัง ไงนะเกิด อะไรขึ้น ครับอา ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพอเป็นภาพออกมาจริงภาพมันออกมาเมื่อวาน
แล้วมันก็คือฮามากเลยว่าโหดูสิเขารักกันแล้วนะ
เขาโอบเอวกันแล้วนะหวานเจี๊ยบกันแล้วนะ
ตอนแรกไอ้เราก็คิดว่าหมางกันแน่ๆเรื่อง ตำแหน่งผบตรแน่ อืม
คือเราก็ไม่ได้อยากให้หมางนะเห็นภาพนี้ก็ดีใจ
แต่ว่ามันก็ทำให้ประชาชนได้คิดอะไรบางอย่าง
แล้วมันคิดเป็นอย่างอื่นก็ยากอยู่เหมือนกัน ใช่อืม
เพราะทีแรกคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะสองคนนี้นี่เขามีท่าทีที่แบบ
ขบเหลี่ยมเฉือนคมกันอยู่หรือเปล่า
แต่พอเห็นภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสีหน้ายิ้มแย้มชื่นมื้นเลย
ภาพถ่ายเนี่ยถ่ายไว้ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด กันยาก็คืนวันพฤหัสต่อศุกร์ใช่ไหมอืม

บิ๊กต่อเนี่ยก็เหมือนกับให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้ามาพบที่ห้องทำงานของบิ๊กต่อ
ในกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดที่เมืองทองธานีค่ะ
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าบิ๊กโจ๊กติดต่อขอเข้าพบบิ๊กต่อเป็นการส่วนตัว
เพื่อที่จะแสดงความยินดีที่ได้รับเลือกเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
รวมถึงพูดคุยปรึกษาหารืองานพัฒนาขับเคลื่อนการทำงาน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา
โดยมีการคุยกันแล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
พอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาก็เป็นการยืนยันว่า
อ้าวทั้งคู่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กยังรักกันดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกับข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้นะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะบิ๊กต่อก็ไปร่วมพิธี
ถามถึงเรื่องภาพนี้เอาลองฟังหน่อยค่ะ
ภาพที่เผยแพร่ออกมา
เป็นภาพที่ไปพบกันเมื่อคืนใช่ไหมคะพี่ต่อ ครับเป็นภาพเป็นภาพจริงครับ

บิ๊กโจ๊กให้กำลังใจยังไงบ้าง
ไม่ได้เราต่างฮะมันสำนักงานแห่งชาติมันไม่ได้มีใครทะเลาะกันนะลูกนะ ค่ะ

นี่ค่ะ แล้วก็บิ๊กต่อยอมรับด้วยนะคะ
บอกว่าเป็นคนประสานเรียกบิ๊กโจ๊กมาพูดคุยทำความเข้าใจกัน
ทำไมล่ะทำไมล่ะ เพราะว่าได้รับมอบหมายจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
มอบหมายมาไม่อยากให้มีภาพความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วอย่างหนึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรสังคมจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อน
ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยตัวผมเองกับบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะกัน
ที่ผ่านมาก็คุยกันตลอดว่าจะร่วมขับเคลื่อนองค์กรอย่างไรไม่ได้มีอะไรบาดหมางนะ
รวมถึงได้พูดคุยกับบิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้มีขบวนการอยู่เบื้องหลังเสี่ยมแหละพี่เบิร์ต
เสี่ยมให้ชนกันในช่วงที่มีการพิจารณาแต่งตั้งผบตรแล้วเรื่องนี้ก็กำลังให้ทีมงานสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะบิ๊กต่อก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้เรื่องการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กด้วย
นี่ไงถึงเรียกมาคุยกันว่ามันมีขบวนการอยู่เบื้องหลังเราทั้งคู่
ดังนั้นเหมือนกับภาพที่ออกมาก็เป็นการสยบข่าวดราม่าข่าวลือทั้งหลายด้วยนะคะ

น่าตั้งคำถามว่าภาพนี้ถ่ายออกมาเผยแพร่ออกมาให้ใครดู
ให้ประชาชนดู ให้ดอมดูนี่แหละ